เรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะก็เป็นเรื่องของการทุจริตเงินสนับสนุนพุทธมณฑลที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ
ผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้แล้วก็ถูกแจ้งข้อหาเนี่ยต้องบอกว่ามีทั้งนักการเมืองท้องถิ่นแล้วก็พระด้วยนะฮะ
แล้วก็บริษัทรับเหมาก่อสร้างด้วย นะคะเรื่องนี้เนี่ยเป็นปฏิบัติการเขาเรียกว่าปฏิบัติการจันทบูรณ์ค่ะคุณผู้ชม
เริ่มขึ้นเมื่อตอนหกโมงเช้าเห็นตำรวจตั้งแถวไหมคะอันนี้ก็เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกว่าร้อยนายนะคะ
นำหมายค้นนะคะไปค้นพื้นที่เป้าหมายเก้าจุดในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี
เพื่อที่จะเชิญตัวผู้เกี่ยวข้องกับการทุจริตงบสนับสนุนมูลนิธิพุทธมณฑลจังหวัดจันทบุรี
แจ้งข้อกล่าวหาละเว้นหรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริตอันเป็นการเสียหายแก่รัฐค่ะ
ก็ไปค้นในบ้านเป้าหมายแล้วก็เจอทั้งหมดสี่คนด้วยกันนะคะในการแจ้งข้อกล่าวหา
ในจำนวนนี้ก็มีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีนะคะมีอดีตผู้อำนวยการกองแผน
มีพระครูประหลัดนัดดันัยเจ้าอาวาสวัดสุทธิวารีเจ้าคณะอำเภอสอยดาว
และก็เจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างนี่แหละค่ะสี่คนนี้นะคะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยมาจากเมื่อต้นปี หกสี่ นะคะมีการร้องเรียนให้ตรวจสอบการทุจริต
งบสนับสนุนมูลนิธิพุทธมณฑลจันทบุรีที่ได้รับจากองค์การบริหารส่วนจังหวัด
จันทบุรีตั้งแต่เริ่มก่อตั้งมูลนิธิเมื่อปีห้าสองจนถึงปัจจุบัน
เขาก็สืบไปจนพบความผิดปกติของเงินงบประมาณนะคะในการก่อสร้างอาคารสำนักงานมูลนิธิ
คือนายกอบจเขาอนุมัติเงินงบประมาณ สามสิบ ล้านให้กับมูลนิธิ
มูลนิธิก็ว่าจ้างบริษัทรับเหมาสร้างอาคารสำนักงานมูลนิธิ
มูลค่า สิบเจ็ด เอ่อ ขออภัย สิบสองล้านเจ็ดแสนบาท
เพราะฉะนั้นก็จะเหลือเงินอีกจำนวน สิบเจ็ดล้านสองแสนหกหมื่น บาทเศษๆนะคะ
ซึ่งจำนวนนี้ต้องส่งคืนให้กับอบจจันทบุรีแต่ว่าไม่มีการส่งกลับคืน
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยแกะรอยนะคะจนกระทั่งพบความเชื่อมโยงของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิด
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นข้าราชการระดับสูงรวมถึงพระชั้นผู้ใหญ่ที่มีตำแหน่งอยู่ในมูลนิธิ
นี่แหละค่ะก็เป็นที่มาของการค้นในวันนี้แล้วก็แจ้งข้อหาในวันนี้นะคะ
นายธนพลกิจการหรือนายกโจ้เข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหานะคะ
เนี่ยค่ะวันนี้ก็บอกมีคนไปให้กำลังใจกันมอบช่อดอกไม้กันมากมายนะคะ
นายธนพลบอกว่าทำงานการเมืองมา สามสิบเอ็ด ปียืนยันความบริสุทธิ์ใจ
แล้วบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องการเมืองค่ะ แต่ก็เรียนยืนยันว่า วันนี้ มูลที่พุทธมณฑลเนี่ย
ให้สื่อเนี่ยไปตรวจสอบว่าสร้างมายังไงอะไรยังไงเงินอุดหนุนเป็นยังไงผมทำตามระเบียบข้อกฎหมายหรือไม่ นะครับแต่ว่าไอ้สิ่งที่สำคัญก็คือ ลูกน้องผมเนี่ยที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะครับผู้รับจ้างที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เนี่ยเขาจะต้องมาคอยเดือดร้อนกับผมนะครับผมเดือดร้อนคนเดียวผมไม่เป็นไรนะครับเพราะนั้นวันนี้ก็เรียนว่า
มันคงเป็นเรื่องการเมืองนะครับก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ
ก็ก็ขอบคุณสื่อมวลชนนะครับที่โหบุกจับค้นบ้านผมผมผมรอมานานแล้วครับ
จริงก็รู้หมายอยู่แล้ว อ่านี่แหละค่ะ
ก็เข้าสู่กระบวนการตรวจสอบนะคะแล้วก็จะต้องดูด้วยว่านอกเหนือจากโครงการนี้
จะมีการทุจริตในงบประมาณของโครงการอื่นๆอีกหรือไม่ค่ะ